คือเศรษฐกิจอะไรเอ่ยมันก็แหมหลายคนได้รับผลกระทบจากสภาวะโควิดสิบเก้านะคะ
แต่บางคนเขาก็หวังจะมีที่พึ่งทางใจในการไปขอนั่นขอนี่ให้มีกำลังใจ
แล้วปรากฏว่าขอแล้วทำการแก้บนเพราะว่าที่วัดแห่งนี้ค่ะจู่ก็มีแตงโมมาอยู่ที่วัด
สาธุชนฮือฮากันใหญ่เฮ้ยแตงโมมาอยู่ที่วัดได้ยังไง
ไปดูดิฉันไม่ได้พาไปตลาดนัดนะคะ
ไม่ได้พาไปซื้อแตงโมนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะนี่คือแตงโมจริงค่ะคุณชนะ

เป็นแตงโมแตงโมแตงโม

แตงอ่อนโอ่อนหวาน
น้องใบตองไปคลายลิ้นออกก่อนได้ไหม
แตงโมอะไรของคุณแตงหมดแตงเหมือ
แตงโมก็คือแตงโมเนี่ยเขานำมาเพื่อมาแก้บน

ไม่แน่ใจว่าจินตลาหรือว่าอะไรกันแน่
แต่ว่าแตงโมเนี่ยค่ะเอามาแก้บนค่ะ
เรียกได้ว่ามาแบบจุกเลยนะคะ
แตงโมที่เห็นอยู่เนี่ยเอามาแก้บนกันกว่าสามร้อยลูก
สามร้อยลูกเยอะมากใช่

ด้านหน้าทางขึ้นสาราการประเรียนวัดสว่างอารมณ์นะ

มีคนมาแก้บนด้วยแตงโมที่วัดสว่างอารมณ์

นายบุญเลิศแล้วก็นางสาหร่ายชูราศีนะคะ
สองสามีภรรยาผู้ที่เป็นคนนำแตงโมสามร้อยลูกเนี่ย
มาแก้บนเล่าให้ฟังว่า ตัวเขาเนี่ยประกอบอาชีพเกษตรกรรม
ครับแล้วช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเดินทางมากราบไหว้พระเงินพระทอง
แล้วก็มาขอค่ะขอให้พืชผลพืชผักผลไม้ที่เขาทำการปลูกไว้
ออกผลเจริญงอกงามและขายได้ในช่วงตรุษจีน อ้าวแล้วเป็นไง
ปรากฏว่าหลังจากที่สถานการณ์ดูเหมือนว่าจะเลวร้ายนะเจอทั้งพิษโควิด
พิษทางอากาศใช่ไหมมลพงมลพิษอีกแต่สุดท้าย
พืชผลทางการเกษตรที่ปลูกไว้ยังคงเจริญงอกงามและได้ผลเกินคาดค่ะ
ปลูกแล้วก็ส่งออกโอ้โหได้แบบกระจายไปเลยอะ
ก็เลยมีการนำผลไม้แตงโมที่ปลูกเอาไว้ส่วนหนึ่ง
มาทำการถวายเพื่อจะเป็นการแก้บนเพราะเขาเชื่อว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ดีขึ้นได้เพราะได้กำลังใจ จากการมาขอพรพระเงินพระทองแล้วเนี่ย
หลังจากที่เขาแก้บนเสร็จใช่ไหมคะทางพระอาจารย์แป๊ะเองเนี่ย
ก็จะนำแตงโมต่างเหล่านี้ที่ได้รับแก้บนเนี่ย
แจกจ่ายให้กับสาธุชนที่เดินทางมาที่วัดด้วย โอ้ดีจัง
ก็เหมือนว่าคุณเนี่ยได้ทำบุญใช่ไหมแล้วคุณก็ได้ทำทานด้วย
เป็นการแบ่งปันของกินซึ่งกันและกันนะมันมีความสุขนะ
ทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับเลยนะคะนี่ค่ะแจกจ่ายกันไปเห็นไหม
จะบอกแบบนี้นะที่วัดแห่งเนี้ยหลายคนเนี่ย
สาธุชนเวลาเขามาแก้บนเขาจะเอาของนู่นนี่นั่นมาให้กับทางวัดเยอะ
เขาก็เอาไปแจกให้กับคนที่ยากไร้แจกชุมชนโรงพยาบาลอย่างเงี้ย
คนละลูกทำบุญทำทานต่อไป โอ้แตงโมมงคล